มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งผมเชื่อว่าวันนี้พูดถึงกันเยอะ
แต่คราวนี้มันเป็นการถ่ายทอดสดของชายหนุ่มที่บอกว่าตัวเองเนี่ยคือเจ้าหนี้
หนี้เนี่ยติดหนี้เพราะฉะนั้นต้องเผาบ้าน
บอกไม่ใช้หนี้ใช่ไหมเผาเลยเนี่ยค่ะ
นี่มีเพื่อนคนหนึ่งถือโทรศัพท์ให้
ตอนแรกเพื่อนก็แบบกล้ากลัวกลัวอย่าทำเลยไม่เอาเรากลัว
เอามาถ่ายทอดสดตัวเองเลยเอาลองดูหน่อยไหมนะฮะ
ดูหน่อยนะครับว่าที่เขาทำลงไปเนี่ยเขาเริ่มจากตรงไหนแล้วไปจบตรงไหนอะไรยังไง
เนี่ยแถวบ้านเลย ไม่ใช่นี่
แถวบ้านเลย ไม่ใช่นี่ นี่ เจอ เอาเบียร์เพื่อน อ่า อืม
คือความจริงมันยาวต่อเนื่องประมาณสองนาที
ก็เริ่มต้นตั้งแต่เขาเดินมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไลฟ์สดถ่ายทอดสดทางเฟซบุ๊ก
เพราะลูกหนี้ไม่ยอมใช้หนี้

แล้วก็มีการพาดหัวข้อสำหรับคลิปนี้เนี่ย
ลักษณะที่ว่าเหตุการณ์เหมือนกับเกิดขึ้นที่จังหวัดลบบุรี

ตำรวจลบบุรีก็ตามหาให้วุ่นสิว่าบ้านนี้ที่ถูกเผาเนี่ย
มันอยู่ตรงไหนมันเกิดในพื้นที่จังหวัดลบบุรีจริงหรือเปล่า

เพราะว่าผู้ชายคนนี้มีการไปโพสต์ข้อความเพิ่มเติมด้วยนะ

หลังจากที่ถ่ายทอดสดตัวเองเผาบ้านเขาเสร็จเนี่ย
บอกว่าใครไม่รู้เรื่องเนี่ยอย่ามายุ่ง

คือคนที่ลงมือเผาเนี่ยเดิมเขาเป็นชาวจังหวัดบุรีรำ

แต่เขามีลูกมีภรรยาอยู่ที่ลบบุรี

ที่เห็นบอกว่าไปล่าสุดก็คือต้นเดือน

คือมุมหนึ่งเนี่ยก็แน่นอนว่าทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย

ให้เขาเป็นลูกหนี้คุณลูกหนี้มันทวงหนี้แบบนี้ไม่ได้

มันต้องมีสัญญงสัญญาเงินกู้ดอกเบี้ยเงินกู้อะไรเท่าไหร่เป็นหนี้นอกระบบ
คุณจะไปใช้ดอกเบี้ยโหดทวงโหดเนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว

และล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโดยตำรวจที่บุรีรำได้ตามไปเจอแล้วใช่ไหมฮะสำหรับบ้านที่ก่อเหตุเนี่ย
ใช่ค่ะคือเขาตามไปเจอเนี่ยนะคะตำรวจภูทรแคนดง

เขาบอกว่าเขาไปเจอกับผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านที่ถูกเผาเนี่ยล่ะ
ผู้เสียหายเขาไปแจ้งความเอาไว้ที่สพแคนดงค่ะ
คนก่อเหตุรู้ชื่อแล้วด้วยนะคะชื่อนายอาทิตย์จักคุ้มเป็นชาวอำเภอเมืองบุรีรำเป็นคนบุรีรำแล้วก็มีประวัติเคยต้องโทษคดียาเสพติดด้วยค่ะ

ชาวบ้านใกล้เคียงบอกว่าคือเห็นควันไฟก็เลยมาช่วยกันดับ

เนี่ยค่ะเจ้าของบ้านคือนายหัดโพเงินค่ะ

สาเหตุบอกว่าน่าจะเป็นลูกชายไปยืมเงินนายอาทิตย์หมื่นนึง จ อืม
จริงแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะตัวลูกชายกับตัวนายอาทิตย์เนี่ย

แล้วก็ลูกชายก็รับปากว่าจะไปกรีดยางให้นายอาทิตย์เพื่อล้างหนี้

เพื่อที่จะล้างหนี้หักกลบลบหนี้กันไป
แต่ก็ไม่รู้ว่าลูกชายไปกรีดยางให้นายอาทิตย์หรือเปล่า
จนเนี่ยมาเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ

ตอนนี้เนี่ยตำรวจสถานีตำรวจภูทรแคนดงก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเร่ง
จับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าข้อกล่าวหาเรื่องนี้เนี่ยวางเพลิงเผาทรัพย์มันโทษหนักจริง
คุณผู้ชมโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกสิบห้าถึงยี่สิบปีนะ

เหมือนกับว่าตัวคนที่ก่อเหตุเผาบ้านเขาเนี่ยเผาบ้านลูกหนี้เนี่ยมาโพสต์แล้วก็มีผู้สื่อข่าวสำนักข่าวหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาได้สัมภาษณ์ตัวเจ้าหนี้ที่ไปก่อเหตุเผาบ้านลูกหนี้
เขาได้คุยอยู่ที่อำเภอเมืองบุรีรำครับ
เขาพูดในลักษณะที่ว่าก็แค้นใจ
โดนเพื่อนโกงเงินไปแสนหนึ่ง อ้าว
เงินไปประกันตัวคดียาเสพติดมีสัญญาเงินกู้ถูกต้องเลย

ก่อนหน้านี้เนี่ยไปทวงหนี้ก็มาข่มขู่เขา

ไปยิงหมาเขาไปขู่เขาจนเขาทนไม่ไหว
ตามไปหาถึงบ้านเรียกให้ออกมาก็ไม่ยอมออกมา
ก็เลยเอาน้ำมันราดตรงหน้าต่างบ้านจุดไฟเผา
แต่ก็ไหม้แค่ตรงนั้นเพราะตรงนั้นมันเป็นไม้
แต่ส่วนอื่นเป็นปูนก็ไม่ได้ไหม้เยอะไม่ได้ไหม้ทั้งหลัง

ขอความเป็นธรรมด้วย ใช่ตัวคนเผาเนี่ยบอกว่าเขาขอความเป็นธรรม
เขาเนี่ยนะต้องเลี้ยงลูกสองคนครับ
เดี๋ยวขอสักสองสามวันจะออกมาตอบสังคม
ตอนนี้เขารู้สึกแย่มากทั้งสภาพร่างกายและจิตใจเขาย่ำแย่
นี่เพจเขาไปเจอนะสื่อสำนักหนึ่งไปตามเจอนะ
นี่ถ้ารอถึงสองสามวันแล้วค่อยออกเนี่ยนะ
นี่มันจะเย้ยการทำงานของตำรวจบุรีรำมากเลยนะ
มันก็เห็นหน้าค่าตาชัดเจนนะคะเนี่ย
ใช่แล้วอาทิตย์จากคุ้มนะถ้ามีลูกสองคนนะ
ทำแบบนี้ถ้าติดคุกเนี่ยยิ่งต้องเป็นห่วงลูกมากกว่านะ
ทำอะไรต้องคิดหน้าคิดหลังแล้วถ้าบอกว่าเพื่อนโกงจะเอาไปกี่แสนอะไรไม่รู้แหละ
ตัวเลขเท่าไหร่ไม่รู้มันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับเพื่อน

คุณไปเผาบ้านเขาเนี่ยพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาอยู่ในบ้านหลังนี้
บ้านไหม้ไปวอดไปเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไง
คุณก็ไปจัดการกันเองในส่วนบุคคลสิ
เหตุแบบกลางวันแสกอะค่ะ

แล้วก็วางเพลิงนี่อย่างที่บอกว่าโทษหนักมากจริงนะคะ
ตอนนี้ก็เลยสรุปได้แล้วว่าไม่ได้เกิดในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ในจังหวัดลบบุรีเขาก็หากันให้วุ่นเลยว่าอยู่ตรงไหนยังไงนะคะ